อยู่ก็มีเรื่องราวทำให้นอนไม่หลับ

สำหรับประเด็นร้อนที่หลายคนพูดถึงช่วงสองสามวันที่ผ่านมา
เรื่องประเด็นความสัมพันธ์ของซูเปอร์สตาร์สาว
อย่างที่ทราบกันนะคะเราก็รายงานข่าวมาตลอดสองวัน
ล่าสุดคุณผู้ชมมันเป็นแบบนี้เดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะคะ
ต้องบอกว่ามันมีปมเยอะมากนะคะ
โดยเฉพาะคนลือสามบ้านแปดบ้านเรื่องมือที่สามอักษรยอด
ตัวปอปาแล้วก็ตัวมอม้า
มาค่ะวันนี้อย่างที่บอกไปจะชี้แจง
แล้วก็สรุปให้ได้รับทราบกันอัปเดตล่าสุดเลยค่ะ

กับเรื่องความสัมพันธ์ของคุณอ้ำพัชรภากับหนุ่มพกค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาเผือกร้อนโซเชียลละอูมากค่ะ

รับนะคะว่ายุติความสัมพันธ์กับคุณอ้ำแล้วค่ะ

คร่าวก็คือว่าเห็นข่าวที่ออกมาไม่ค่อยสบายใจ
ไม่อยากให้คนโยงไปเกี่ยวกับใครอีกนะคะ
แจงว่าที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่าง

ให้เกียรติอ้ำเสมอไม่คิดมีเรื่องมือที่สามเลย
จนถึงวันนี้แม้ทั้งสองตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ด้วยเหตุผลของทั้งคู่แล้ว
พี่พกก็ยังให้เกียรติพี่อ้ำเสมอค่ะ
แล้วก็ล่าสุดคุณผู้ชมอัปเดตเลยนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
สาวแมทพิรณีนะคะที่โดนกล่าวหาว่าเป็นมือที่สามก่อนหน้านี้นะคะ
ก็ออกมาโพสต์สตอรี่ล่ายยาวเช่นเดียวกันค่ะ
เล่าถึงเหตุการณ์ในวันนั้นค่ะโดยเธอแสดงความบริสุทธิ์ใจนะคะว่า
ไม่ได้มีการนัดพบกับพี่พกแต่เป็นการเจอด้วยกันตามปกติ
และเรื่องจับไม้จับมือก็เหมือนว่าพี่พกเนี่ยผายมือมา
เพื่อที่จะดูแลน้องนะคะไม่ใช่จูงมือกันแบบชู้สาวแบบนั้นค่ะ
ซึ่งตัวเธอเองนะคะก็ได้คุยกับพกแล้วนะคะแล้วก็ยอมรับในความคิด
เขาใช้คำว่าความไม่คิดเกินเลยจึงไม่ทันระวังค่ะ
คือแบบไม่มีอะไรคือบริสุทธิ์ใจนั่นแหละค่ะ
ก็เลยทำให้ภาพที่ออกมาคนเข้าใจผิดค่ะ
ส่งข้อความนะคะไปชี้แจงกับสาวอ้ำอธิบายเหตุการณ์
แสดงความจริงใจว่าเธอกับพกไม่มีอะไรจริง

อย่าแต่งเติมให้เรื่องมันบานปลายไปกว่านี้เลย

ส่วนอีกหนึ่งสาวนะคะที่ถูกโยงอักษรย่อมอม้าก็คือ

ม้าในเมืองไทยเขาก็เดากันไปต่างนานา
ว่านางเอกมม้ามีใครบ้างก็โดนไล่ชื่อกันไป

ใช่นะคะน้องมีนต้องโพสต์ชี้แจงไอจีนะคะว่า
ผู้หญิงที่ดีและมีความคิดต้องไม่เป็นมือที่สามของใคร
แม้เป็นมือที่หนึ่งแล้วผู้ชายไม่ดีก็ไม่เอาค่ะ

นางเอกม้อม้าในวงการบันเทิงไม่ได้มีมินคนเดียว
ก็อย่าตะสีตะสาเดาไปอีกเลยนะคะ

คนนี้ก็โอ้โหอยู่ดีก็โดนว่าไปอีกนะคะ
เพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยโพสต์แล้วก็ขอบคุณ
ข้อความที่ส่งมาให้กำลังใจนะคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยแหละค่ะ ก็อย่างที่บอกไปก็ให้คุณค่ากับตัวเองด้วยเรื่องราวความ
ความรักนะคะ เป็นข้อคิดที่น้องมินบอกมานะคะ ปิดท้ายกับสาวปรางกัณรันค่ะ ตอนนี้โสดนะอย่างที่ทราบก็โดนโดนแบบโดนห่างเลขไปด้วยนะคะ ผู้จัดการส่วนตัวก็ออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่า ค่ะ
ไม่ใช่เธอแน่นอนค่ะเธองงด้วยซ้ำนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะมีคนส่งข่าวให้ดูเยอะมากส่วนตัวปลางไม่เครียดค่ะ
แต่ผู้จัดการส่วนตัววอนว่าทัวร์อย่ามาลงลูกสาวปลางเลย
เพราะว่าช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาน้องปรางไปเที่ยวต่างจังหวัดกับคุณพ่อค่ะ
เอาเป็นว่าก็เคลียร์จบตามนั้นเลยนะคะ ค่ะ
ชาวเน็ตก็อย่าไปคอมเมนต์เยอะนะอย่างที่เราเคยแนะนำไปนะคะว่า
คิดจะเม้นคิดถึงเงินในบัญชีก่อน
เรื่องพี่อ้ำเรื่องความรักก็ให้กำลังใจกันไป ใช่ค่ะ